ส่วนเช้าวันนี้ครับ หกโมงเช้าที่ผ่านมาได้เปิดแอปเป๋าตังกันหรือยัง
เพราะว่าใครที่ไปอยากจะได้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าเนี่ยเข้าไปรับสิทธิ์ได้แล้วนะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการยื่นภาษีคุณผู้ชมเข้าสู่ฤดูการยื่นภาษีกันแล้ว
เดี๋ยวมาบอกกันว่าการยื่นแบบเอกสารด้วยมือตนเองด้วยเอกสารเยอะๆเนี่ยกับแบบยื่นออนไลน์เขามีกำหนดให้ยื่นถึงเมื่อไหร่ในเช้านี้ต้องรู้
รวมทั้งคนที่เคยได้สิทธิเราเที่ยวด้วยกันในเฟสหนึ่งถึงสี่มาแล้วและยังต้องการใช้สิทธิในเฟสห้าเปิดเลยครับแอปเป๋าตังด่วนๆเพราะเปิดให้กดยอมรับข้อตกลงตั้งแต่หกโมงเช้าที่ผ่านมาละ
เมื่อรับสิทธิแล้วสามารถกดจองห้องพักได้แล้วก็เข้าพักโรงแรมได้ตั้งแต่วันที่
มีนาคมนี้เป็นต้นไปครับ จะไปสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบ เมษายน โดยโครงการนี้รัฐ จะอุดหนุนค่า โรงแรม สี่สิบเดิน ทางไปตรวจ สอบพบ ว่าบริษัท ราย ย่อยที่ดำเนิน
รีบหน่อยนะครับ สิทธิ ห้องพัก เนี่ยมีห้า แสน หก หมื่นสิทธิ์ส่วนที่จะ มีการเปิดให้ลงทะเบียน เพิ่ม เฟสสอง
ถ้าหมด ปุ๊บก็หมด เลยนะครับ สนใจกว่า สิบล้านค
ส่วนเรื่องนี้หนีกันไม่พ้นครับไม่ใช่เรื่องความตายนะ
อันนั้นก็หนีไม่พ้นเหมือนกันแต่เรื่องภาษีก็หนีไม่พ้นครับ
สำหรับผู้มีรายได้โดยกรมสรรพากรเปิดให้ยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ยื่นแบบได้สองช่องทางครับคือยื่นแบบเอกสารที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่
ภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
ส่วนใครยื่นแบบออนไลน์ครับยื่นได้จนถึงสิบเมษายนปีนี้ครับ
ถ้าเลยกำหนดเนี่ยเสียค่าปรับนะเสียค่าปรับ สองพัน บาท
และคิดภาษีเพิ่มร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนด้วยครับ
อย่าไปหลงเชื่อนั่นน่ะมิจฉาชีพนะฮะ
และที่ต้องลุ้นคือค่าไฟครับค่าไฟฟ้าเนี่ยในวันพรุ่งนี้
คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพจะมีการประชุมพิจารณา
ของเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อย
ก่อนจะฟังความเห็นเพื่อประกาศใช้อย่างเป็นทางการครับ
ปัจจัยต่างๆที่มีทิศทางที่ดีขึ้นกว่า
งวดเดือนมกราคมถึงเมษายนที่ผ่านมา
ที่ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทที่อยู่อาศัยจ่ายกัน สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วย
และภาคธุรกิจเนี่ยจ่าย ห้าบาทสามสิบสาม สตางค์ต่อหน่วย
โดยคาดว่างวดใหม่จะมีอัตราเดียวกันต่ำกว่า ห้า บาทต่อหน่วยครับ